แล้วคาดว่าจะเข้ามาได้ในไตรมาส๔
คือตุลาพฤศจิกาธันวา

ลงนามสัญญาซื้อวัคซีนโควิด๑๙
ยี่ห้อไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดส

อนาคตเนี่ยคนไทยจะต้อง
ได้ฉีดนะไอ้วัคซีนแบบ
ที่เป็นเทคโนโลยี

คุณหมออุดมคชินทร

มีการสั่งซื้อแล้วแต่มันจะไม่ได้มาทันทีนะ

ขนาดที่เขามีประชากรน้อยกว่าเราเขา

คนก็จะบอกว่าหนึ่งตุลาต้องมาไม่ใช่
มันจะอยู่ระหว่างนี้ตุลาพฤศจิกาธันวานะฮะ
แล้วก็จากนี้ก็จะเร่งฉีดเข็ม๑เข็ม๒
ให้คนไทยให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับไฟเซอร์

คุณหมอยังบอกว่าการฉีดเข็มสามให้บุคลากรทางการแพทย์

เพราะว่าจะต้องเป็นวัคซีนกระตุ้นภูมิ
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่มีเจ็ดแสนคน
มันจะต้องภาษาเขาเรียกว่าบูสเตอร์

กลุ่มแรกต้องฉีดให้หมอก่อนนะครับ
ถ้าไม่ฉีดไฟเซอร์ก็ต้องฉีดแอสต้าเซเนก้านะครับ
ซึ่งกำลังจะได้มาจากสหรัฐอเมริกา
แล้วก็จะเดินหน้าฉีดเจ้าหน้าที่ด่านหน้าตามชายแดน
แล้วกลุ่มเสี่ยงที่ลองลงมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มถัดไปนะครับ